ไม่รู้ว่ามุดไม่ได้สุดท้ายต้องหยุดแบบเอียงกระเทเล่

แต่เห็นไหมเอียงกระเท่เล่แบบบนหัวคุณขวัญเนี่ย

คือเขาไม่รู้ไงลงมาแล้วกะจะกลับรถใต้สะพาน
แต่ปรากฏสะพานมันเตี้ย
ลืมไปว่าไอ้ตู้ข้างบนมันสูง
เออลืมไปว่าผมตัวสูงผมก็ด้านจะไปมุดนะฮะ
คุณผู้ชมและสะพานตรงนี้มันเตี้ยมากนะ
คุณเวลาดูข่าวแบบนี้หรือรถกำลังจะเลี้ยวเข้าใต้สะพาน
คือจะขดคอเพื่อที่จะให้มันพ้น

ดคอตามนี่แค่ความสูงสองเมตรห้าสิบเองนะฮะ
แต่ว่ารถกระบะตู้ทึบน่าจะสักสามเมตรกว่านะครับ
เมตรห้าสิบแค่รถเก่งมุดไปก็ยังเสียวหลังคาอยู่เลยนะฮะ
นี่ฮะแต่สุดท้ายกระบะตู้ทึบแบบห้องเย็นก็ติดแงกตะแคงซ้าย
เพราะว่าไปชนเข้ากับขอบสะพานไปต่อไม่ได้นะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นจุดกลับรถใต้สะพานกมสองขาเข้าพัทยา
ถนนสุขุมวิทย์อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ
ก็อย่างที่เห็นไปว่ามีป้ายเตือนว่าความสูงสองเมตรห้าสิบเท่านั้น
ทีนี้สอบถามคนขับกระบะคันนี้นะฮะเล่าแบบเขินอายนิดหนึ่ง

บอกว่าตอนแรกผมขับรถมาปกติแต่ก็ลืมไปว่ารถของผมที่ขับมา
มันสูงเกินกว่าใต้สะพานทีนี้จะรีบหักออก
แต่ไม่ทันแล้วมีรถจี้ตามหลังมาแล้วมันเป็นเนินลงด้วยคุณ
ผมหยุดไม่ทันมันก็เลยมาค้างแงกแบบนี้นะครับ

ผมลืมเลยพี่ อ๋อ

ทีนี้ทางหน่วยงานก็ได้ประสานรถยกของกู้ภัยเนี่ย
ช่วยดึงกระบะให้ถอยออกมาแบบนี้นะครับ
สำหรับป้ายบอกความสูงตั้งข้อสังเกตแบบนี้
ว่ามีเพียงป้ายที่ติดอยู่ตรงสะพานเลย

คือก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมามุด

ถึงขนาดป้ายตรงที่เห็นไหมป้ายเส้นทางป้ายชี้ลูกศรเนี่ย

หรือว่าด้านบนถ้าเกิดว่าก่อนจะลอดใต้สะพาน
ด้านบนมีแต่เขาบอกว่ามีแค่จุดเดียว

อันนี้ชาวบ้านก็เลยบอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่มาติดเพิ่มไว้หน่อย

จะได้ไม่มีรถมาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้อีกนะครับ